แล้วเขาก็ตั้งข้อสังเกตขอใช้คำว่าแปลกตาก็แล้วกันนะคะ
พระปางสายญาติค่ะพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่จังหวัดน่านค่ะ

วัดม่วงเจริญราชที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านค่ะ
อยู่ระหว่างการจัดงานพุทธาพิเศษพระพุทธศัยญาติสมปรารถนา
หรือพระเจ้าตาหวานสูงสิบเมตรเป็นพระนอนนะคะ
ระหว่างพิธีสวดได้มีการนำผ้ามาคลุมหน้าของพระพุทธรูป
เมื่อเปิดผ้าออกพระพุทธรูปปางสายญาติลักษณะแปลกตา
เพราะว่าด้วยใบหน้านะคะ
คิ้วขนตาทาตาฟ้าแก้มปากสีชมพูอย่างนี้ค่ะ
คือท่านเจ้าอาวาสบอกว่าสำหรับแนวคิดการสร้างพระพุทธศัยญาติสมปรารถนา
พระเจ้าตาหวานเป็นศิลปะแบบเมียนมาค่ะ
สื่อความหมายถึงการปรินิพานเป็นกุศโลบายถึงความสุขนะคะ
ใครที่มากราบไหว้ก็จะสุขกายสบายใจจะเกิดแต่สิ่งดีงามนะคะ
ส่วนที่ชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตว่าแปลกตาก็แล้วแต่นานาจิตตังนะคะ